เป็นเรื่องของสามีภรรยาหรือไม่ก็ต้องลองประติดประต่อดูนะคะ
เพราะว่าที่ปฐุมธานีนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแคดดี้อายุสามสิบเอ็ดปี
ไปร้องเรียนกับมูลนิธิปวีนาหงษกุลบอกว่าช่วยเร่งรัดคดีนี้หน่อย
เห็นเธอคลุมหน้าไหมคะคือใบหน้าเธอเนี่ยถูกน้ำกรดสาด
มีคนเอาน้ำกรดมาสาดนะคะผู้ชายสองคนลักษณะอ้วนผอม
เอามาสาดใส่เธอจนเสียโฉมรักษาตัวนานถึงสามเดือน
เธอก็ไม่มั่นใจกลัวเดี๋ยวกลับมาสาดมาทำร้ายอีกนะคะ
เธอเป็นแคดดี้ค่ะมาจากชนบุรีมาร้องทุกข์กับคุณปวีนาหงษกุลนะคะ
เล่าบอกว่าเคยอยู่กับอดีตสามีอายุ สามสิบหก ปีที่ชนบุรี
มีลูกสาวสองคนอายุสี่ขวบกับสามขวบ
เพราะโควิดนี่แหละสามีก็ตกงานเธอก็เลยต้องไปเป็นแคดดี้
พอไปเป็นแคดดี้เนี่ยสามีหึงหวงทะเลาะกันบ่อย
แล้วเมื่อเดือนเมษายนก็เลิกเลิกกันลูกก็อยู่กับสามีนะคะ
เธอเนี่ยก็ไปคบกับผู้ชายอีกคนนึงอายุห้าสิบสามปีนะคะก็
แต่สุดท้ายก็เลิกกันฝั่งอดีตสามีเนี่ยตามง้อขอคืนดีเธอ
พอไม่ยอมก็ข่มขู่จะเอาชีวิตขี่รถมอเตอร์ไซค์
สะกดรอยตามไปชนท้ายแล้วก็ปาดรถยนต์จนพังเสียหาย
เธอไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรศรีราชา
เมื่อสิบแปดกรกฎาคมปีที่แล้วก็ไปแจ้งความนะคะ
จนกระทั่ง ยี่สิบสอง กันยายนปีที่แล้ว เธอบอกว่า
มีคนร้ายเนี่ยทำทีโทรมาชวนกู้เงินแล้วก็นัดยื่นเอกสาร
เป็นผู้ชายลักษณะอ้วนผอมขี่รถมอเตอร์ไซค์
สุดท้ายสาดน้ำกรดใส่แขนขวาแล้วมันมากระเด็นมาโดนหน้าเธอ
ดวงตาด้วยนะคะเสียโฉมเธอบอกไม่รู้จักกันเลย
ไม่รู้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้แต่ที่แน่ๆคือต้องรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลชนบุรีถึงสามเดือน
ญาติไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรหนองปลือ
แล้วก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานี่เอง
เธอมาหาคุณปวีนาเพราะว่าเธอกลัว
เธอกลัวว่าคนร้ายจะมาซ้ำอีกนะคะ

เนี่ยโอ้โหน้ำกรดอะนะคะ

คู่ไม่มีใครไม่มีใครพูดอะไรเลย จนคนอ้วนอะเดินมาพร้อมกับแก้วเฮติก เดินมาก็คือไม่ได้พูดอะไรเดินมาปุ๊บก็คือสาดเลย คือมันเหมือนกับเขาสาดสาดไม่ได้เข้าหน้าคือเหมือนเข้าทางด้านขวาเขายืนด้านขวาเขาก็นี่เป็นเงี้ยแต่ที่หน้าที่โดนนี่คือน่าจะเป็นกระเด็นกระเด็นโดนแล้วหนูตกใจหนูก็เลยเอามือไปลูบหน้าเผื่อ